ตอนนี้มีน้องชายของผู้เสียชีวิตนะคะที่เดินทางเข้าไปยื่นเรื่องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าอยากที่จะให้เร่งรัดคดีหน่อยเพราะว่าจากที่เกิดเรื่องที่บุกจับกันมาจนถึงวันนี้
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับเจ้าของเลย
รวมถึงเขาก็มองกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้เสียหายน่าจะมีมากกว่านี้อีกเพราะว่าขายมากว่าสองปีแล้วนะคะ ครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
นำนายวุฒิกรหมอนอิงน้องชายของนางสาวพิมลวัน
ผู้เสียชีวิตจากการกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักยี่ห้อลีน
ที่มีส่วนผสมของสารอันตรายประเภทไซบูทรามีนเนี่ยนะคะ
ยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อที่จะให้เร่งรัดคดี
เพราะจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับเจ้าของผลิตภัณฑ์และผู้เกี่ยวข้องแต่อย่างใด
นายรณรงค์บอกว่าอยากที่จะเรียกร้องไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ให้ตรวจสอบย้อนหลังไปอีกว่ายังมีพื้นที่ไหนที่มีผู้เสียชีวิตจากการกินลีนอีกหรือเปล่า
เพราะว่ามีการขายมานานกว่า สอง ปีแล้ว เชื่อว่าน่าจะมีคนกินแล้วก็เสียชีวิตมากกว่านี้
โดยขอให้มีการดำเนินคดีกับเจ้าของและผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศในข้อหาช่อกงประชาชน
เพราะกลุ่มบุคคลเหล่านี้ไม่ควรร่ำรวยในขณะที่มีคนตาย
และอาหารเสริมในประเทศนี้ไม่ควรมีใครกินแล้วต้องเสียชีวิตค่ะ
ด้านนายพีรยศอินทรพลพร้อมกับตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ลีนอีกกว่า สี่สิบ คน
วันนี้ก็เดินทางมาแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยนะคะ
โดยบอกว่าไม่รู้จริงว่าในผลิตภัณฑ์เนี่ยมันมีสารอันตรายอย่างไซบูทรามินผสมอยู่ด้วย
เพราะก่อนสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายบริษัทก็อ้างบอกว่า
ผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของสารสกัดธรรมชาติ หนึ่งร้อย
และก่อนขายก็ลองกินเองและให้ครอบครัวกินด้วย
ตอนแรกไม่ได้มีผลข้างเคียงและน้ำหนักก็ลดจริง
ก็ทางตัวแทนเองก็ออกมาเรียกร้องเหมือนกันนะคะ
ให้บริษัทคืนเงินให้กับตัวแทนจำหน่ายทั้งหมด
หลังจากที่มีการเรียกคืนผลิตภัณฑ์ไปแล้ว
ซึ่งตัวแทนแต่ละคนก็เสียเงินตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักล้าน
รวมมูลค่าความเสียหายของตัวแทนทั่วประเทศก็ไม่ต่ำกว่าร้อยล้านบาทแล้วค่ะ
ส่วนกลุ่มดารานักแสดงที่เคยเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์นะคะ
วันนี้ก็มีก๊อฟพิชยะนิติภัยศาลกุล

กิฟซี่วนิดาเติมธนาพรแล้วก็ตุ๊กกี้สุดารัฐบุตรพรม
สี่คนนี้เดินทางไปให้ปากคำกับพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

โดยตุ๊กกี้หรือว่านางสาวสุดารัตน์นะคะก็บอกเลยว่าเสียใจกับเรื่องนี้จริง
และยกมือไหว้ขอโทษที่ทำให้ประชาชนหลงเชื่อคำพูดของตัวเอง
และรีวิวสินค้าโดยไม่ได้มีการตรวจสอบคุณภาพ
ซึ่งทำความเสียหายมาให้กับผู้บริโภค
โดยหลังจากนี้นะคะตำรวจก็จะต้องสอบปากคำทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้ง
ส่วนเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหาหรือเปล่านั้นก็ต้องมีการพิจารณาและตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งด้วยเช่นเดียวกันค่ะ